กันที่เรื่องของขโมยขโจรกันหน่อยนะครับ
ปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ
ขับไปป๊าบพอจอดเสร็จคุณเอาหมวกกันน็อกไว้ที่ไหน
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยแขวนไว้ที่รถนะคะ
ให้ดูเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เลยค่ะ

ภายในลานจอดรถของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
เวลาประมาณเที่ยงสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
กล้องจับภาพได้ขณะที่มีชายวัยรุ่นสองคนนี่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาในลานจอดรถแบบนี้

จากนั้นก็พากันหยิบเอาหมวกกันน็อกของคนอื่น

แล้วขับขี่หลบหนีหายไปเลย โอ้โห
แต่โชคดีนะที่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้

เขาตระเวนเนี่ยขโมยหมวกกันน็อกที่แขวนไว้ตามรถจักรยานยนต์แบบนี้
ขโมยไปเสร็จปั๊บอ้าวซ้อนแล้วก็ขี่หลบหนีหายไปเลย
คุณอาริสาแสงมนตรีนะคะผู้เสียหายที่โดนขโมยหมวกกันน็อก
คนนี้เขาเป็นเจ้าของรถเจ้าของหมวกกันน็อก
เขาเลยฝากเตือนเลยนะอยากให้ทุกคนระมัดระวังหน่อย
เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน
ว่าจะมีคนร้ายบุกเข้ามาก่อเหตุขโมยของถึงในโรงพยาบาลแบบนี้
เพราะนี่เป็นลานจอดรถในโรงพยาบาล
แล้วคุณดูภาพกล้องวงจรปิดที่จับไว้สิเห็นหน้าชัดเลย
ชัดเจนมากยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ช่วยตามจับคนร้ายให้หน่อยนะ
คือของบางอย่างบางคนบอกว่ามันเป็นเล็กน้อยเออไม่เป็นไร
ไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นของอะไรเล็กน้อยขนาดไหน
มันไม่ใช่ของเราคุณไปเอามาคุณก็มีความผิด
เดี๋ยวนี้ไม่เล็กน้อยแล้วนะหมวกกันน็อกนี่ราคาแพงนะ
ยิ่งสวยๆเนี่ยยิ่งแพงนะครับเก็บกันให้ดีแล้วกันใช่ค่ะ